คุณผู้ชมครับวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราตามความคืบหน้าคดีนี้ให้ครับ
คดีที่เกิดขึ้นที่จังหวัดภูเก็ต
เมื่อวานนี้ท่านก็ได้รู้ข้อมูลเบื้องต้นแล้วนะฮะจากภาพในกล้องวงจรปิด
วันนี้เราเพิ่มเติมให้นะครับมีการทำแผนด้วยวันนี้
แต่ดูตรงนี้ก่อนนะฮะนี่คือหลักฐานในที่เกิดเหตุนะครับ
ผู้ต้องหานี่มามอบตัวแล้วล่ะนะฮะไปยิงเพื่อนร่วมงานที่เป็นอริกันนะฮะ

จนเขาเสียชีวิตแล้วก็เจ็บอีกคนนึงเสียชีวิตหนึ่งเจ็บหนึ่งนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบสองนาทีนะครับ
ตามเวลาในกล้องวงจรปิดนะครับตำรวจสภเมืองภูเก็ตเนี่ย
ได้รับแจ้งเหตุว่ามีเหตุยิงกันแล้วมีคนเจ็บคนตาย
ที่ใกล้ใกล้โกดังเก็บของหลังห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
ถนนเทพกษัตรีนะครับ ถึงที่เกิดเหตุเนี่ย

พบนายสันเพชรนามสกุลทองช่วยอายุสามสิบเอ็ดปี
ถูกยิงเสียชีวิตอยู่ตรงลานจอดรถด้านหลังห้าง
อีกคนนึงนะครับนายอัครพลศรีทองมา
อายุสามสิบเอ็ดคนนี้บาดเจ็บครับ
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลมิชชั่นภูเก็ต จากการตรวจสอบสภาพศพของนายสันเพชรนะครับ
มีกระสุนฝังอยู่ที่ขมับด้านซ้ายหนึ่งนัด แล้วใกล้ใกล้กับศพเนี่ย
มีกระสุนตกอยู่นัดหนึ่งด้วยนะฮะเป็นหัวกระสุนนะครับ
นี่ก็เป็นหลักฐานในที่เกิดเหตุเมื่อวานนี้ที่เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไป แต่ภาพจากกล้องวงจรปิด
ใครเห็นก็ต้องบอกว่าโอ้โหทั้งอุกอาจแล้วก็โหดเยี่ยมเหลือเกินนะฮะ
เพราะว่ามาถึงเนี่ยก็ใส่เขาเลยนะครับ จังหวะนี้นะครับ
ยิงเข้าไปแบบจ่อเลยมีรถคันนี้ บังอยู่พอดีนะฮะ ค่ะ

ถูกต้องครับเพราะว่าผู้ต้องหาคนก่อเหตุเนี่ยที่ยืนอยู่เนี่ยใส่แมสสีขาวเนี่ย

แต่สุดท้ายนะครับผู้ที่ก่อเหตุคือนายอัครวัฒน์มณีบัวรัฐ

ก็ไปมอบตัวกับตำรวจนะครับพร้อมกับปืนลูกโม่ขนาดจุดสาม

นี่ฮะจุดที่มอบตัวเนี่ยคือนั่งรถคันนี้มานะครับ
แล้วก็แจ้งกับเจ้าหน้าที่เอาไว้นะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ไปรับตัวมานะครับแถวโรงเรียนบ้าน
สปัมตำบลเกาะแก้วอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต
ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสองกิโลเมตรเท่านั้น
ผู้ต้องหาสารภาพว่าอย่างนี้ครับเป็นการสารภาพเบื้องต้นนะฮะ
นี่คือจุดที่หนีไปนะครับแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ว่าขอมอบตัวนะ
เขาสารภาพอ้างว่าตัวเขากับนายสรรเพชรผู้ตายเนี่ย
ทำงานอยู่แผนกเดียวกัน แต่ว่าอยู่คนละชุดทำงานนะ
คือทั้งสองคนมีปัญหากันมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะครับ
โดยนายอัครวัตร บอกว่าได้โพสต์ข้อความลงในสตอรี่เฟซบุ๊ก
ลักษณะเตือนสติก่อนที่ผู้ตายเนี่ย
จะเข้ามาแสดงคอมเมนต์ เป็นลักษณะแบบหัวเราะ แล้วส่งข้อความคำว่า อืม
ค่ะก็คือหัวเราะอะเอาง่ายก็คือส่งคอมเมนต์หัวเราะไป
ทั้งสองคนเนี่ยจากนั้นก็พูดคุยผ่านข้อความส่วนตัวนะครับ
ผู้ก่อเหตุก็ถามผู้ตายว่ามาคอมเมนต์เฟซบุ๊กสตอรี่ของเขาเนี่ย
ด้วยข้อความหัวเราะเนี่ยทำไมคือเขามีปัญหากันอยู่แล้วไง
สองคนนี้เขาเป็นคนที่คอมเมนต์กันอยู่แล้ว คือเขามองว่าไอ้คอมเมนต์หัวร้อนเนี้ย
เหมือนเป็นการหัวเราะเยาะเขา ซึ่งผู้ตายก็ตอบกลับว่าอ้าวแล้วทำไมจะทำไม่ได้
อันนี้ผู้ต้องหาอ้างนะฮะแล้วเขาบอกเขาก็มีหลักฐานตรงเนี้ยนะ
เป็นหลักฐานข้อคงข้อความที่ให้เจ้าหน้าที่ดู แล้วก็บอกว่าก็เป็นโทรศัพท์ของเขา
อืม ค่ะ เขาจะทำอะไรก็ได้ประมาณอย่างนั้น ก็เลยเกิดความไม่พอใจ
นัดเจอกันช่วงเย็นเมื่อวานนี้นี่แหละที่นัดเจอกันให้เจอกันที่ทางเข้าออกด้านหลังห้าง
บอกมาเจอกันหน่อยนะครับ พอถึงเวลานัดครับประมาณห้าโมงเย็นเนี่ย
นายสรรเพชร เขาก็ซ้อนจักรยานยนต์ของนายอัครพลคนเจ็บมานะฮะ แล้วก็พกเหล็กยาวใส่กระสอบปุ๋ยมาด้วย
ทีนี้พอถึงเวลามาเจอกันเนี่ยนายสรรเพชรเขาก็เห็นว่านายอัครวัตร
ผู้ต้องหาเนี่ยที่ลงมาจากรถจักรยานยนต์เนี่ยพยายามจะดึงเหล็กที่เตรียมมาจะเข้ามาทำร้าย
ค่ะ นายอัครวัฒน์ ก็เลยเอาปืนที่เตรียมมาเนี่ยมายิงใส่อันนี้เขาอ้างนะ
อัครวัตรอ้างว่าพอมาถึงเนี่ยเห็นว่านายสรรเพชรผู้ตายเนี่ยเขาดึงเหล็กที่เตรียมมาเนี่ยจะมาตีอะไรเขาก่อน
อืมเขาก็เลยชักปืนที่เตรียมมาด้วยเนี่ยยิงใส่หลังจากก่อเหตุเสร็จแล้ว
ก็ขับรถออกจากที่เกิดเหตุไปแล้วก็ติดต่อขอมอบตัวกับเจ้าหน้าที่
อันนี้เป็นปากคำจากทางฝั่งของผู้ต้องหานะครับ ซึ่งเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทางผู้ตายเขาด้วย ใช่ค่ะ
เขาไม่มีสิทธิแจงอะไรแล้วนอกจากเพื่อนที่มาด้วยกันที่ตอนนี้ก็บาดเจ็บอยู่ที่โรงพยาบาล
อืมคือเมื่อเช้านะคะพลตำรวจตรีพรศักดิ์นวลหนูผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ต
พร้อมด้วยพันธุ์ตำรวจเอกธีรวัตรเลี่ยมสุวรรณผู้กำกับสภเมืองภูเก็ตเนี่ย
นำตัวนายอัครวัฒน์มาสอบปากคำอีกครั้งหนึ่งถึงแรงจูงใจแล้วก็เหตุจูงใจอะค่ะ
แล้วก็คุมตัวนายอัครวัฒน์ไปชี้จุดเกิดเหตุที่ลานจอดรถของห้าง
ซึ่งก็คือจุดที่นายสรรเพชรผู้ตายเนี่ยลงจากรถมอเตอร์ไซค์เดินเข้ามาหา
ที่เขาอ้างว่าหยิบท่อเหล็กออกมาด้วยอะครับแล้วก็จุดที่นายอัครวัฒน์เอาปืนขึ้นมายิง
นายสันเพชรจนเสียชีวิตแล้วก็ยิงนายอัครพลที่กำลังคล่อมรถมอเตอร์ไซค์
บาดเจ็บสาหัสมีเพื่อนร่วมงานของนายสันเพชรผู้ตาย
คอยสังเกตการณ์อยู่ด้วยนะคะพอชี้จุดเกิดเหตุเสร็จเนี่ย
เพื่อนของผู้ตายที่สนิทสนมกันดีกับผู้ตายเพราะว่าทำงานแผนกเดียวกันเนี่ย
วิ่งกรูเข้ามาหานายอัครวัฒน์เลยค่ะตั้งใจจะมาทำร้ายครับ
ตะโกนด่าด้วยความโกรธแค้นตำรวจก็เลยต้องรีบนำตัวนายอัครวัตรขึ้นรถ
แล้วก็พาไปฝากขังที่ศาลจังหวัดภูเก็ตค่ะ
คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็ได้ไปคุยกับเพื่อนของผู้ตายคนนี้ด้วยนะคะเนี่ยค่ะ
จังหวะที่จะเข้าไปคุยคือเขานั่งลงกับพื้นก้มหน้าร้องไห้โฮเลยค่ะ
ด้วยความเสียใจที่ต้องเสียเพื่อนไปเขาบอกว่าเขารู้จักกับนายสันเพชรผู้ตาย
แล้วก็รู้จักกับนายอัครวัตรคนก่อเหตุด้วยก็ทำงานด้วยกันหมดนั่นแหละ
เล่าบอกว่าสองคนนี้เขามีปัญหากันมาสักพักแล้วค่ะเวลานั่งทำงาน
ถ้าคนหนึ่งนั่งฝั่งซ้ายอีกคนจะไปฝั่งขวา ถ้าคนหนึ่งอยู่ข้างหน้าอีกคนจะไปข้างหลัง
คือนั่งห่างกันไม่ข้างกันไม่มองหน้ากันแต่ไม่เคยถึงขั้นมาลงไม้ลงมือกันแบบนี้มาก่อน
วันเกิดเหตุทั้งคู่ก็มาทำงานพร้อมกันนะคะช่วงก่อนเลิกงานประมาณห้าโมงครึ่งเนี่ย
ได้ยินมาว่าสองคนนี้เขานัดมาเจอกันที่ร้านขายของชำหลังห้าง
แต่เพื่อนบอกนะคะว่านายสรรเพชรมีท่อนเหล็กจริงๆ สองคนนี้เขาไม่ ไม่ถูกกันมา ที่ทำงานตั้งแต่ปีนึงเลยครับ เขาไม่ถูกหน้ากันครับ แล้วก็เมื่อวานอีกคนหนึ่งโพสต์ รูปปืน ลงสตอรี่
แล้วก็ผู้เสียก็ไป ไปลงคอมเมนต์หัวเราะ แล้วก็ผู้ ผู้ ผู้ยิงก็ส่งลูกปืนมาให้ผู้เสียหาย
แต่ทั้งสองคนมาทำงานด้วยกันครับวันนี้ไม่มีใครหยุดงาน

พอว่าได้ส่งรูปปืนไปแล้วก็อีกคนนึงก็โกรธโมโหแล้วก็นัดเจอกันที่หลังเลิกงานครับ
และคนที่ยิงก็กลับไปเอาปืนมายิงผู้เสียชีวิตครับ
เพราะว่าคนที่เสียไม่คิดว่าคนที่ยิงมีปืน
เพราะว่าเขาทั้งสองคนมาทำงานเจ็ดโมงเช้าด้วยกันครับ งั้นแสดงว่าอ๋อคนคนตายเนี่ยกลับไปเอาเหล็กคนยิงกลับไปเอาปืน เจอกันตรงนี้ ใช่ครับ ใช่ครับเพราะแล้วก็คนเสียไม่คิดว่าเขาจะมีปืนถ้าไม่อย่างนั้นเขาไม่เอาเหล็กมาแลกกับ

มานี่คือปืนนะฮะ ปืนเลยค่ะคนละชั้นกันเลยอะถ้าพูดถึงอาวุธอะนะ
แล้วนี่คือนัดเคลียร์กันนะ ใช่ค่ะแต่ละคนคืออาวุธครบมืออะ
ครับนายเอ่อไม่ใช่นายศักดิ์สิทธิ์คุณศักดิ์สิทธิ์เนี่ย
ก็ได้ไปคุยกับรุ่นพี่ของผู้ตายอีกคนนึงด้วยนะคะ เขาเอาข้อความ ครับ
เฟซบุ๊คมาให้คุณศักดิ์สิทธิ์ดูบอกว่าเนี่ยเนี่ยผู้ตายอะ
ส่งข้อความมาหาเขามาปรึกษา เรียกเขาบอกพี่บัง
ผมควรทำยังไงดีคือให้ดูแชทที่คุยกับนายอัครวัตร ครับ
พี่คนนี้ก็เลยบอกว่าเออใจเย็นไม่ต้องไปวุ่นวายหรอก
คือทำนองว่าเอออย่าไปยุ่งเลยประมาณนั้นเนี่ย
แชทนี้ให้รุ่นพี่ดูปรึกษารุ่นพี่แต่กลายเป็นว่าหลังจากนั้นไม่นาน
หลังจากที่มาปรึกษาไม่นานนายสรรเพชรก็เดินไปหยิบท่อนเหล็กใส่ถุงปุ๋ย
แล้วก็โทรหาเพื่อนที่ทำงานอีกบริษัทหนึ่งให้มารับแล้วก็ขี่ออกไป
พบกับนายอัคริวัตรตามที่นัดแล้วก็โดนยิงเสียชีวิต
นายอัครวัฒน์เนี่ยเขายอมรับตรงเลยนะคะว่า เขาเป็นคนใจร้อน
แล้วก็เป็นคนชอบวางมาตร เขาชอบอ้างว่าตัวเองเนี่ยเคยทำงานกับคนใหญ่โต
เพื่อนที่ทำงานก็เลยไม่ค่อยชอบเขาเท่าไหร่ไม่ค่อยอยากจะสูงสิงด้วยเท่าไหร่
ส่วน ผู้ตายเนี่ยนายสันเพชรเนี่ยรุ่นพี่คนนี้บอกว่า
เป็นคนนิสัยดีมีอะไรก็ให้เพื่อนหยิบยืมเสมอ
ก็ไม่คิดเลยว่าจะมาต้องจากไปด้วยเหตุการณ์แบบนี้
เขาก็จะกดถูกใจก่อนกดถูกใจปุ๊บแล้วก็พิมพ์ห้าห้าห้าห้าไป
แต่อีกคนนึงเข้าใจว่าเย้ยเขาไอ้คนที่ยิงอะเข้าใจว่าไปเย้ยเขาเพราะเขาไม่ถูกกันอยู่แล้ว
ไอ้คนก็ถามไปบอกว่าเออเนี่ยแล้วที่จริงมันก็กดได้ไม่ใช่เหรอ
ว่าโทรศัพท์ของกูจะกดอะไรก็ได้แล้วก็ก็บอกว่าได้เยอะๆอย่างเนี้ย
แล้วก็โทรกันแป๊บหนึ่ง โทรกันแป๊บเดียวก็นัดพบกันเลย
เป็นแค่ไม่ชอบหน้ากันปกตินะครับผมแต่ไม่คุยกันทำงานแผนกเดียวกัน
แต่ว่าวิ่งคนละสายงานกัน แบ่งเป็นสองทีม อีกทีมวิ่งเพราะว่า มินิมาร์ทมันเปิดเยอะ
ซุปเปอร์ชิปมันเปิดเปิดสาขาย่อยเยอะแต่ทีนี้เวลาวิ่งเก็บงานมันจะวิ่งไม่ทัน
ก็เลยแบ่งสายกันวิ่งถ้าถ้าพูดตามความเป็นจริงการทำงาน
ในเพื่อนร่วมงานอีกคนนึงชอบช่วยเหลืออีกคนคนที่เสียนะครับ
เขาจะชอบช่วยเหลือคนอื่นชอบชอบให้นู่นนี่ใครไม่มีอะไรตรงนี้หยิบยืมอะไรได้ปกติ
แล้วก็อีกคนนึงก็ดีไม่ใช่ว่าไม่ดี
คุยในอัธยาศัยดีแต่ในเพื่อนร่วมงานอะ
เรื่องนี้ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดภูเก็ตบอกนะคะ
คดีนี้เนี่ยไม่ได้เป็นอะไรที่ซับซ้อน
ก็คือความขัดแย้งส่วนตัวนี่แหละค่ะจากการท้าทายผ่านทางโซเชียล

แต่เจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดแล้ว
พฤติการทุกอย่างมันค่อนข้างชัดเจนนะครับ
หลักฐานแน่นหนาในการมัดตัวผู้ก่อเหตุ
แจ้งไปทั้งหมดสี่ข้อหาด้วยกันนะคะก็คือ

พยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ

ทีนี้อย่างที่บอกว่าคนที่นายอัครวัฒน์ยิงเนี่ยมีสองคน
คนแรกคือนายสันเพชรเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
อีกคนนึงคือเพื่อนที่เป็นคนไปรับนายสันเพชรมาเจอกับนายอัครวัฒน์

โดนยิงเข้าลำคอทะลุหลังหูด้านขวาอาการสาหัสนะคะ
รักษาอาการบาดเจ็บอยู่ที่โรงพยาบาลมิชชั่นภูเก็ต
แต่ว่าล่าสุดอาการปลอดภัยแล้วค่ะ
ทีมข่าวได้ไปคุยกับนางปิยพรหนูจีนเซ่งนะคะ

เธอบอกว่าเธอกับสามีก็ทำงานที่ห้างนี้ด้วยกันนี่แหละ
แต่ว่าคนละแผนกตอนเกิดเหตุเธอยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าสามีเธอเนี่ยเสียชีวิตแล้ว
แต่ก่อนหน้านี้ที่มีการท้าทายกันระหว่างนายอัครวัตรกับสามีเธอเนี่ยนะ
เธอบอกว่าเธอเห็นว่านายอัครวัฒน์ลงสตอรี่รูปปืน
สามีเธอเข้าไปทักบอกทำไมส่งรูปปืนมาหาเรา
แล้วนายอัครวัฒน์ก็ตอบกลับไปว่าไม่ได้ส่งแค่ลงสตอรี่
แต่นายส่งมาหัวเราะเยาะเราทำไมคนพัทธลุงเหมือนกัน

เธอบอกว่าเธอเองไม่รู้เรื่องนี้เลยจริง
มารู้ก็รู้พร้อมทุกคนรู้พร้อมผู้สื่อข่าวรู้พร้อมพวกเรานี่แหละ
ที่ผ่านมาเนี่ยเธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสามีรู้จักกับนายอัครวัฒน์

แต่ถ้าเรื่องที่เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องแค่นี้จริง
ถือว่าพฤติกรรมโหดเยี่ยมมากนะที่ต้องมายิงกันตายเพราะเรื่องแค่นี้
คนที่ที่ยิงกัน ก็ส่งรูปปืนตรงตรงตรงรูปปืนไปให้เห็นว่าเขาก็เออ ลงสตอรี่รูปปืนอะไรแบบเนี้ยวะ อะไรอะ ซึ่งก็แฟนก็ไปไปกดกดไปอะไรเออก็ซึ่งอันนี้ก็ว่า ก็กดตึงก็ก็ส่งรูปปืนมาให้เลย
อันไหนถึงก็ไม่รู้ว่าเขาก็มีเรื่องอะไรกัน เพราะว่า ไม่เคยลาวแล้วค่ะ
ไม่รู้ ก็เปิดอ่านแชทเป็นตลอดแต่ก็ไม่เคยเจอกับคนนี้นะนะว่า
เพิ่งวันนี้ไม่รู้จักอะ เพิ่งมารู้จักก็เขาตอนที่ทำงานนะ
ตั้งประกอบพิธีบำเพ็ญทางศาสนาที่บ้านเกิดที่จังหวัดพัทลุงแล้วนะคะ ครับ
ก็เป็นอุทาหรณ์สำหรับทุกคนแล้วฮะ
แก้ปัญหาด้วยวิธีการอย่างนี้เนี่ยไม่มีใครที่ได้ประโยชน์เลยนะครับ